อย่าล้มปิบ
บาน
เข้ามาสู่ช่วงพ่อบ้านลันลากันก่อนค่ะ

บอกว่าจะพาไปราชบุรีใช่ไหมคะ

จะพาไปที่พักดีสัมผัสธรรมชาติสิคะคุณผู้ชม

เต็มที่เลยโปรโมทสุดรุดสุดรุดอะสุด
ก็บอกว่าคือที่นี่ภูมิใจนำเสนอจริง

เสนาลิงไงติดลำทานบ้านก็เก๋
เป็นแบบว่า modern modern ฟินแบบ

อยากจะให้ถามว่าทำไมทำท่าขนาดนี้ทำไมทำท่าขนาดนี้

นางแบบอยากให้ถามตั้งนานไม่มีใครถามถามตัวเองว่าแบบถามนี่ถาม

แต่ต้องบอกว่าที่นั่นแจ่มมากเลย

พ่อบ้านลันลา

แจ็คเชิญยิ้มรายงานตัวครับท่านผู้ชมครับ

ก็มีความสุขมากแล้วครับผม

ตอนนี้ครับผมก็ยืนอยู่ที่วิลล่าโมลิดาสวนพึ่งนั่นเองครับ
แน่สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมชื่อมันคุ้นเหลือเกิน
แน่นอนครับที่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าที่พักสุดชิลสุดชิคของพี่เสนาลิงนั่นเองครับผมนะฮะ
ดูตามรีวิวดูตาม YouTube ต่างๆนะครับว่าสวยแล้ว
เดี๋ยววันนี้ครับผมแจ๊คเชิญยิ้มพ่อบ้านล้านลานั้นจะพาท่านผู้ชมนั้นไปชมครับว่า
ในรีสอร์ทของพี่ลิงนั้นจะสวยงามน่ามาพักผ่อนแค่ไหน
รับรองว่าพอท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วเนี่ยจะต้องอยากมาเป็นร้อยเท่าแล้วก็พันเท่าอย่างแน่นอนครับ
อย่าเสียเวลาครับ ตามแจ็คขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย

เอาละครับห้องพักแบบแรกครับที่จะพามาชมกันครับ

ก็จะมีลักษณะคือ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับ
และห้องที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ก็จะเห็นวิวไปรอบๆเลยนะครับ
ว่าจะเป็นต้นมงต้นไม้ภูเขาลำทานด้านล่าง
เห็นนกบินบินบินบินบินบินสวยงามครับท่านผู้ชมครับ
และนี่ก็คือแบบแรกกับ หนึ่ง ห้องนอนตรงนี้นะครับผม

จะเป็นแบบไหนนั้นตามแจ็คไปเลยดีกว่าครับ

ต้องออกไปยืนนอกระเบียงครับเพราะว่าวิวเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆครับผม
อย่างที่บอกฮะแม่ชิวธรรมชาติครับเขียวขจีแบบนี้
และนี่ก็คือห้องนอนแบบที่สองนะฮะที่อยากจะนำเสนอครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
เวลาเรานอนบนเตียงเนี่ยนะฮะก็สามารถมองไปเห็นอ่างอาบน้ำด้านในได้ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหโรแมนติกอะไรขนาดนี้ท่านผู้ชม
และที่สำคัญครับถ้าเรานอนอาบน้ำอยู่ในอ่างเนี่ยนะฮะ
อย่างที่บอกครับว่าห้องพักแบบ Elegant เนี่ยนะครับผม
รองรับนะฮะนักท่องเที่ยวอยากจะมาพักผ่อนเนี่ยได้ถึงหกถึงแปดคนด้วยกันท่านผู้ชมครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือห้องพักอีกหนึ่งแบบที่จะพามาชมกันครับ
เป็นห้องพักที่มีลักษณะสองชั้นด้วยกันครับ
ชั้นล่างแบบนี้ครับนะฮะก็จะเป็นห้องน้ำทั้งชั้นเลยท่านผู้ชมดูดินะฮะ
มีอ่างอาบน้ำมีเอ่อทั้งหมดของการใช้กิจกรรมในห้องน้ำนะฮะ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบอาบน้ำแล้วก็นอนแช่อ่างแล้วก็เสพธรรมชาติด้านหน้าไปครับผม
ก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ
ส่วนด้านบนครับเอาใจสำหรับคนที่ชอบพักผ่อนอย่างแท้จริงครับผมนะฮะ
จะมีความน่าที่จะพักผ่อนแล้วก็ชิลขนาดไหน
วิวจะเป็นอย่างไร สภาพห้องจะเป็นอย่างไร

มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โห ชั้นล่างว่าสุดชิลแล้วท่านผู้ชมครับ
ด้านบนครับอย่างที่บอกไปครับ

ด้านบนก็สำหรับคนที่ชอบพักผ่อนจริงเนี่ยนะครับผม
ก็เรียนเชิญด้านบนครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผม
แล้วก็วิวธรรมชาติเต็มๆเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ

ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมุมไหนนะฮะในวิลล่าโมริดาแห่งนี้ครับ
ก็จะเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็เสพธรรมชาติ
กับการพักผ่อนของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับผม
เอาละฮะ ช่วงนี้ยังชิลยังฟินขนาดนี้
ช่วงหน้านี้นะครับผมมีอะไรให้ฟินเยอะกว่านี้
สามป้าอิจฉาแล้วก็งงใช่ไหมครับว่าเอ๊ะช่วงหน้าจะมีอะไร
งั้นเดี๋ยวรอดูครับ ช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ

เฮ้ยอย่าอย่า

คือว่าที่บอกว่าเด็กนี่คือลูกใช่ไหม
ก็ลูกอะสิ จะหาที่ไหนอะ อ๋อโอเคโอเค จะบอกว่าความฟิน
มันยังไม่หมดเพียงแค่นี้คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่านอกจากที่พักของเอ่อพี่ลิงเนี่ยชื่อวิลล่าโมริดานี่มันจะดีดีๆแล้วเนี่ยบริการของเขาก็ดีมาก พิเศษมากๆแต่จะเป็นอะไร